คุณแม่ศรีดาพัวพิมลนะคะเป็นคุณแม่ของคุณอ๊อฟอภิชาตินะคะ
คือคุณแม่บอกว่าก็ได้รับผลกระทบในช่วงโควิดสิบเก้าเล่นงานเหมือนกันล่ะค่ะ
แต่ยังโชคดีนะคะได้ดาราสาวคุณตายสายทาน
คุณตายเป็นอดีตแฟนของคุณอ๊อฟอภิชาติลูกชายคุณแม่ศรีดา
พี่ตายเนี่ยนะคอยมาช่วยเหลือมาดูแลมาให้กำลังใจคุณแม่ไม่ห่างเลยค่ะ
แล้วล่าสุดวันนี้นะคะพี่ตายพาคุณแม่ศรีดามาออกรายการตลอดข่าวด้วย
ก็เลยเปิดใจถึงคลิปที่พี่ตายมีการกราบเท้าแม่ศรีดา
เนื่องในวันแม่ที่ผ่านมานะคะพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า
ได้ทำหน้าที่แทนคนบนฟ้าแล้วโดยแม่ศรีดาเนี่ยบอกว่าเชื่อเลยนะว่า
ลูกชายที่อยู่บนฟ้าจะต้องรับรู้เรื่องนี้ได้แน่นอน
และขอบคุณตายที่ไม่เคยทิ้งแม่แม้แต่วันเดียวค่ะ
เขาน่ารักมากจริงแล้วเนี่ยเขาเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ
แต่นางก็ยังเป็นคนที่กลับมาดูแลเรา
เรื่องของความกระตันยูไม่ว่าจะกับพ่อแม่ของเราเอง
ว่าจะกับใครก็แล้วแต่คือทุกวันนี้นะคะ
ไม่เคยจำอะค่ะว่าเราไปช่วยใครหรืออะไร
แต่สิ่งสำคัญอย่าลืมว่าใครที่เขาช่วยเรา
สำคัญนะคะความกระตันยูเป็นเครื่องหมายของคนดีด้วยนะคุณผู้ชม
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเคลียร์เลยก็คือข่าวเปิดรับบริจาคค่ะ
คือแม่ศรีดาเนี่ยยืนยันกับทางบันเทิงไทยรัฐของเราเลยนะว่า
ขอทำงานแลกกับเงินดีกว่า
ส่วนพี่ตายเองก็อธิบายบอกว่าที่จริงมีคนโทรศัพท์มาขอโอนเงินให้คุณแม่ศรีดาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะ
แต่ตัวเธอไม่เคยรับเอาไว้สักบาท
มีก็คือจะมีเฉพาะเพื่อนดาราที่เคยสนิทกับพี่อ๊อฟอภิชาติเนี่ยค่ะ
ที่อยากจะช่วยคุณแม่จากใจจริงเท่านั้น
โดยตอนนี้เนี่ยช่วงว่างนะคะก็ให้คุณแม่ศรีดามาทำงานเป็นหนึ่งในทีมกู้ภัยของพี่ตาย
เพื่อแลกกับรายได้ไปใช้จ่ายส่วนตัวของแม่ศรีดานั่นเองค่ะ
คือมีคนจะบริจาคเงินมาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเราก็คุยกับแม่ตรงเลยค่ะว่าแม่เราไม่ได้อนาถาขนาดนั้น
แต่นี่แม่ก็หนูก็ยังเออหนูก็ยังอยู่ข้างใช่เรายังไม่ถึงขั้นที่รับบริจาคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ก็อาจจะมีแบบเพื่อนๆของออฟแต่การเปิดรับบริจาคไม่มีแน่นอนและแต่ก็ไม่มีนะคะ
อันนี้ขอบอกเลยนะคะเรายังมีความสามารถเรายังมีแรงมีกำลัง ต้องบอกคุณแม่น่ารัก มากนะคะเมื่อเช้ามี่ โอกาสได้คุยกับคุณแม่ด้วยคุณแม่บอ กว่าโอ้ตอนนี้มีความสุขดีถ้า เกิดว่าใครสนใจอยากจะช่วยเหลือคุณแม่ก็ เรียกงานมาคุณแม่ไปช่วยงานได้ อืมใช อืมค่ะ อืม